ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
ผู้ชายคนหนึ่งวัยรุ่นอายุสิบแปดปีค่ะ
ต้องบอกว่างานนี้เจ็บตัวฟรี

วัยรุ่นอีกสักประมาณสองถึงสามคน

เพราะเป็นการทำร้ายผิดตัวอีกแล้วค่ะ

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืน
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณสามแยกไฟแดงโรงพยาบาลสันทราย
ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อย่างในภาพเลยค่ะอย่างในคลิปเลยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งจอดรถติดไฟแดงอยู่ดีนะคะ
ก็นี่แหละมีวัยรุ่นสักประมาณ สองถึงสาม คน
เข้ามาทำร้ายร่างกายมารุมกันแบบนี้
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วผู้เสียหาย
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักแม่โจ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจตามไปจับกลุ่มคนก่อเหตุทั้งสามคนได้สำเร็จ
แล้วสามคนคุณค่ะอายุอนามยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะ
คนแรกคือนายพันธการปันปวงอายุสิบเก้าปี
คนที่สองคือนายนนนามสมมุติอายุสิบแปดปี
คนที่สามคือนายดนนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปี
เอาเรียงกันเลยนะสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดปีทั้งหมดยอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริง
คิดว่าเอาอีกแล้วคิดว่าเป็นคู่อริที่เคยวิวาดกันมาก่อน
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายกันผิดคนนะคะ
หลังจากที่ผู้เสียหายมาเจอกับ ผู้ชายทั้งสามคนที่ไปรุมทำร้ายร่างกายเขาแล้วนะคะ
พอรู้ว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดทำร้ายผิดคน
ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าตำรวจได้ดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ฐานความผิดคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แต่ไม่ถึงกับได้รับอันตรายร่างกายแก่จิตใจ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับเป็นเงินคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผิดตัวสรุปเจ็บตัวฟรีจริง
จริงถึงว่าไม่ผิดตัวก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขานะ